วันนี้คนกรุงเทพต้องเจอปัญหาเรื่องการเดินทางทั้งเช้าและเย็นนะครับ
ก็เลยทำให้เกิดผลกระทบเยอะทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ช่วงหลังวันนี้เกิดการขัดข้องขึ้นบ่อย
เพื่อรองรับการขยายเส้นทางใหม่
รายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ได้ทำให้รถหยุดเดินนาน สาม ชั่วโมง
ตั้งแต่ หก นาฬิกาจนถึง สิบ นาฬิกา
ที่โพสต์ข้อความตำหนิเหตุการณ์ดังกล่าว
คืนสัมปทานการเดินรถให้กับรัฐบาล
หากยังไม่สามารถปรับปรุงงานบริการให้ดีไปกว่านี้ได้

โดยเฉพาะในช่วงหลังเริ่มมีความถี่มากขึ้นเรื่อยๆ
ในปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงมิถุนายนพบว่า
มีเหตุขัดข้อง ยี่สิบแปด ครั้ง
โดยเฉพาะในเดือนนี้มีเหตุขัดข้องมากที่สุดถึง เก้า ครั้ง
รองลงมาเดือนกุมภาพันธ์มี เจ็ด ครั้ง

และน้อยที่สุดคือเดือนมกราคม สอง ครั้ง
หากเปรียบเทียบข้อมูลย้อนหลังในรอบ แปด ปีที่ผ่านมาพบว่า
แนวโน้มการเกิดปัญหามีความถี่เพิ่มขึ้นเรื่อย

ก็พุ่งขึ้นเป็น ยี่สิบสี่ ครั้งในปี
และเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบสอง ครั้งในปี
สิ่งที่เกิดขึ้นได้ทำให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

มาจากการเปลี่ยนแปลงสัญญาณวิทยุในระบบอาณัติสัญญาณใหม่
เพื่อรองรับการขยายเส้นทางรถไฟฟ้า

และจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอีก โอ้จะให้ตอบอย่างนั้นคงคงไม่ได้เพราะต้องอย่างที่บอกเขาวันนี้ ถ้าอยากจะคืนนี่เขาคืนให้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมบอกสั้นๆว่า
เป็นหน้าที่ของกรุงเทพมหานคร
ที่เป็นหน่วยงานหลักในการดูแลระบบขนส่งมวลชนเส้นทางนี้
เป็นผู้พิจารณา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน